คุณผู้ชมหลายท่านเปิดดูเรื่องของการเมืองนะฮะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือศึกซักฟอกบ้าง
ท่านดูกันทั้งวันเลยดูซินายกจะตอบอะไรกันบ้างนะครับ
เมื่อวานถือว่าเป็นวันที่สองของศึกซักฟอกแล้วนะฮะ
ทางฝ่ายค้านเขาขยี้เขาขยำเขาขย่ำเขาขยุ่ม
ทำทุกอย่างเลยโดยบอกว่านายยกรัฐมนตรีเนี่ย
กู้เก่งเหลือเกินหนี้มันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ท่านบริหารเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้เลย
ดิ่งเหวไร้ปัญญาไร้วิสัยทัศน์
นี่คือคำพูดจากเมื่อวานเพราะว่าเจาะลึกเรื่องข้อมูลทางเศรษฐกิจนะครับ
ทีนี้ถือว่าผ่านไปสองวันแล้ว
นายกรัฐมนตรีเช้านี้ก็เข้าสู่ศึกซักฟอกกันอีกยกหนึ่ง
ทีมข่าวของเรานะฮะก็ไปสอบถามนายกรัฐมนตรีในศึกซักฟอกวันที่สาม
นายกเดินเข้าสภามาสีหน้าเรียบเฉยนะครับ
แล้วก็ตอบคำถามผู้สิทธิ์ข่าวที่ถามว่า
ท่านนายกมั่นใจแค่ไหนจะรอดในศึกซักฟอก

นายกก็บอกนะ บอกว่ามันเป็นเรื่องภายในสภาขอ
ขอให้ไปว่ากันในสภาอย่าพูดกันนอกสภา
ครับถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าจะได้รับการไว้วางใจ
นายกตอบว่า ก็ขึ้นอยู่กับสส.
ครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่า
ท่านแล้วเป็นยังไงสบายใจหรือเปล่า
นายกตอบว่า สบายใจ
คุณทำเสียงไม่เหมือนนายก นายกตอบว่าอะไรนะ?
สบายใจ อ๋อ นึกว่าตอบแบบเสียงไม่มั่นใจ
สบายใจนะฮะและนายกก็ขึ้นลิฟต์ไปนะครับ
แล้วก็แน่นอนก็ไปเข้าสู่ศึกซักฟอกนะฮะ

การอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรี
ทั้งห้ากันหน่อยนะฮะเมื่อวานก็พุ่งเป้า
โจมตีกันที่รัฐบาลแล้วครับแล้วก็ทางพักฝ่ายค้าน

ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชาติเหมือนกันนะ
ว่านายกรัฐมนตรีที่นำรับ
รัฐบาลชุดนี้ ไปกู้เงินอะไรมากมาย
ทำให้หนี้สาธารณะพุ่งทะยานอยู่ที่
ล้านล้านบาทนะครับผ่านมาแปดปี
หนี้สาธารณะเนี่ยโอ้โหเป็นล้านล้าน
หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงอีก สิบสี่ ล้านบาท
ทำได้ยังไงถึงขนาดว่านายจีรายุห่วงทรัพย
สสกมพักเพื่อไทยอภิปรายแล้วก็ตั้งฉายานายก
รัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีห้าบาป
บาปนะฮะบาปจากอะไรบ้าง
ขโมยความสุข สอง ค้าความตายบนคราบน้ำตาของประชาชน
พรากลูกพรากเมียผู้อื่นด้วยความตายจากโควิด
คือโกหกประชาชนว่าปฏิรูป
โดยเฉพาะวงการตำรวจและมึนเมา
ข้าราชการทุจริตซ้ำเติมประชาชนยุคโควิด
ซึ่งทำให้ไม่อาจที่จะไว้วางใจในนายกรัฐมนตรีห้าบาป

อกจากนี้ประเด็นหลักที่สสพักฝ่ายค้านยังคงอภิปรายต่อเนื่องมาสองวัน
ก็คือการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ทีนี้นายกรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจง
ลุกขึ้นชี้แจงบอกว่า ไม่อยากให้พักฝ่ายค้าน
ใช้เวทีอภิปรายเนี่ยเป็นเวทีหาเสียง นะฮะ
จริงแล้วเวทีของการอภิปรายในสภาต้องเป็นเวทีในการแก้ปัญหา

อเน็ตอนาจใจกับการบิดเบือนข้อเท็จจริง
ฟังเสียงนายกแล้วกันนะครับ แต่ผมย้ำนะครับ ตายคนเดียวผมก็ไม่มีความสุขนะแต่นี่คือตัวเลขที่มันเกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริงนะครับ อยู่ที่เราจะร่วมมือกันได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ การติดเชื้อต่างๆก็ตาม แน่นอนครับรัฐบาล
อันนี้ผมก็มุ่งหวังจะทำให้ดีกว่านี้ทำให้ดีที่สุด การสูญเสียประชาชนแม้แต่เพียงคนเดียว ผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น หรือใครอยากให้เกิดขึ้นไม่รู้ นายกก็ลุกขึ้นชี้แจง
ส่วนหนึ่งนะครับนายกบอกว่าเรื่องของการกู้เงินเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นการกู้เพื่อเอาเงินช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่
คำนึงถึงประชาชนเป็นหลักรัฐบาลจำเป็นต้องทำ
และเงินเข้าสู่กระเป๋าของประชาชนถึงแปดแสนล้านบาทแล้ว
ในประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่มีนายกคนไหนช่วยประชาชนได้ขนาดนี้ ไม่มีผู้นำคนไหนยอมถูกด่าว่ากู้เงินเก่ง แต่เงินนั้นเอามาช่วยประชาชนกว่าครึ่งประเทศ นี่คือสิ่ง
ที่นายก ชี้แจง นะครับ ทาง ด้านของ นายแพทย์ วายโยอัศว รุ่งเรือง สสบัญชี ราย ชื่อพรรคก้าวไกล เนี่ย เรา กำลัง จะ โก นะครับ ที่ ผ่านมามันอยู่ในอัฒจันทร์หมด เลยนะ ค่ะ
ตั้งคำถามถึงการจัดหาวัคซีนของรัฐบาล
หมอเก่งไงคะหมอเก่งก็เลยตั้งคำถาม

ที่มันจะสู้กับสายพันธุเดลต้าได้
เอาทำไมถึงจะพยายามสั่งเข้ามา
พยายามหาทางออกด้วยการฉีดไข้

เป็นการนำข้อมูลที่ทดลองกับคนหลักสิบคน
ทำไมถึงเอาข้อมูลตรงนี้มากำหนดเป็น นโยบายเอาสไลด์ลงครับ
เอาอยากให้ฟังเสียงหมอเก่งวายโยหน่อยค่ะวันนี้มันเป็นการอภิปรายไม่
Efficacy หรือประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะมาทีหลังนะครับ
แต่อันดับแรกต้องปลอดภัยก่อน

เอาจริงๆจนบัดนี้เนี่ยในเรื่องของสูตรการฉีดไข้เนี่ยก็ยังไม่มี
เมื่อวานเป็นเรื่องของตัวเลข
เรื่องของข้อมูลเรื่องของสถิติทั้งนั้นเลยนะคุณนะ
ทางฝ่ายค้านหยิบยกข้อมูลทางสถิติ
เกี่ยวกับการบริหารเศรษฐกิจ
และเรื่องของการแก้ปัญหาโควิด

และคุณผู้ชมที่รับชมถ่ายท่อสดเห็นหมดเลยนะครับ
แล้วก็เรื่องของประเด็นสถานการณ์โควิด

ทำให้นายสุภาชัยใจสมุทรสสพักภูมิใจไทย
นำทีมข้าราชการประจำกระทรวงสาธารณสุข

เป็นมิติใหม่ในการศึกซักฟอกเลยนะ
ที่จะมีข้าราชการประจำมาอยู่ในสภาด้วย

นอกจากนั้นก็มีการแถลงข่าวนอกที่ประชุมด้วย
ใช่ครับยกทีมยกทัพของกระทรวงสาธารณสุข
ที่ดูแลเรื่องโควิดสิบเก้ามาชี้แจงกันเลยนะฮะ
มาชี้แจงกันนอกห้องประชุมสภาเนี่ยนะครับ
ก็ ชี้แจงกันอยู่ที่ห้องแถลงของรัฐสภา
โดยอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์นะครับ
บอกว่าการไข้วัคซีน
คือเข็มที่หนึ่งซีโนแวคเข็มที่สองแอสต้าเนี่ย
วิจัยไม่ได้ตีพิมพ์แต่กำลังจะส่งตีพิมพ์ครับ
ฉะนั้นการบริหารในสถานการณ์เช่นนี้หากรอให้มีการตีพิมพ์งานวิจัยก่อน
แล้วถึงจะนำมาบริหารจัดการมันจะช้าเกินไป

ดังนั้นจงเชื่อมั่นฮะซีโนแวคเข็มหนึ่ง
สต้าเซเนก้าเข็มสองมันมีประสิทธิภาพ
นี่ก็เป็นการชี้แจงในส่วนของข้าราชการ

ถามว่าวันนี้ทัพฝ่ายค้านเขาจะทำอะไรต่อ
เขาก็จะขยี้ขยำขย่ำเรียงตัว

วันนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรมวคมนาคมโดนแน่
นายสุชาติชมกลิ่นรมวแรงงานโดนแน่

ก็จะเป็นคิวการเจาะรายตัว
ไปที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตร
แล้วก็ปิดท้ายที่นายชัยวุฒิธนาคมานุสร

เพราะว่ากระแสข่าวมันก็มีออกมาเหมือนกัน
จากภักดิ์พลังประชารัฐเรื่องของการโหวตล้มนายก